เอาพาไปที่อ่างทองกันหน่อยนะคะใครที่ผ่านไปที่วัดบ้านเพชรจังหวัดอ่างทองช่วงค่ำคืนเนี่ย
โอ้โหจะเห็นไฟแสงสีตระการตามากแบบตั้งแต่ทางเข้าไล่เข้าไปเลยนะ
มีอะไรมีหนังกลางแปลงเยอะแยะเลย งานวัดหรืองานบวช เออเนี่ย
หลายคนจะคิดว่ามีงานวัดเหรองานวัดตอนกลางคืนดูดีก่อนนะคุณผู้ชมเนี่ย
งานนี้ดูเลยนะตั้งแต่ทางเข้าดูสิไฟแสงสีตระการตาน่ารักมาก
ที่สำคัญหนังกลางแปลงเนี่ยห้าจอใหญ่ ๆ เลยนะคะ ที่วัดบ้านเพชร ให้คนดูใช่ไหม
คือเห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากเข้าไปจังเลยมันดูตื่นตาตื่นใจ
จะบอกว่ามันไม่ใช่งานวัดค่ะนี่เป็นบรรยากาศงานศพ
เป็นงานศพของนายประสานกระจ่างสุวรรณนะคะ
ถามว่าอุ้ยทำไมงานศพมันดูสดใสร่าเริงอะไรขนาดนี้
เขาเป็นเจ้าของเครื่องไฟเครื่องขยายเสียงเจ้าใหญ่ของอำเภอแสวงหาในจังหวัดอ่างทอง
แต่ว่าเขาเสียชีวิตไปด้วยโรคหัวใจในวัยหกสิบสามปีค่ะ
ซึ่งนายประสานคนนี้เนี่ยเขาสั่งเสียกับครอบครัวเอาไว้ไง
ว่าถ้าเขาตายเนี่ยอย่าเสียใจอย่าโศกเศร้า
อยากให้งานของเขาเนี่ยมันประดับตกแต่งไปด้วยไฟแสงสีที่สวยงาม
เอาให้มีลิเกเล่นมีรำหน้าศพด้วยสั่งเสียไว้แบบนี้ ครับ
พอนายประสานเสียชีวิตลงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
เพื่อนฝูงวงการเครื่องไฟเครื่องขยายเสียงก็พากันมาช่วยงานใหญ่เลยนะ
ประดับตกแต่งไฟแสงสีเสียงสิบสามเจ้าอะค่ะ
แทบจะรวมเครื่องไฟเครื่องขยายเสียงทั่วอ่างทองเลยก็ว่าได้นะคะ
แล้วก็ตั้งจอหนังกลางแปลงให้อีกห้าจอ
ก็อย่างที่บอกก็เรียกว่าเป็นการให้ความรื่นรมให้ความสุขให้ความสนุกสนานกับคนที่เขายังอยู่
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยคนที่เขาจากไปแล้วเนี่ยคือเขาไปสบายแล้วถูกไหม
แต่คนที่ยังอยู่นั่นแหละคือคนที่ต้องต่อสู้แล้วก็มีชีวิตใช้ชีวิตอยู่ต่อไป
โดยงานสวดพระอภิษฐรรมศพของนายประสานเนี่ยนะคะก็จะมีถึงวันเสาร์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้แหละ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์นะคะ